คือเรื่องนี้ตอนที่มีการเปิดประเด็นมาว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเข้าไปร้องเพจสายไหมต้องรอด
คือมันไม่รู้จะตกใจตรงไหนดีเขาบอกว่าเขาเป็นวิศวกรนะ
แล้วปรากฏว่าถูกถูกถูกตำรวจยศพอสมควรเลยทีเดียว
และบอกว่าคนนี้เป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับบิ๊กโจ๊กด้วย
สั่งให้ลูกน้องเนี่ยเหมือนมาอุ้มแล้วมาทำร้ายเขา
เนื่องจากว่ายอดของพนันออนไลน์ทำไมมันลดลง
ปรากฏคุณผู้ชมคะมีความคืบหน้าเรื่องนี้แล้วนะคะ
เพราะว่าตำรวจสนโชคชัยเช้าวันนี้ มีการเบิกตัวนายกฤษดาแจ่มจำรัดค่ะ
แล้วก็นายสุทัศน์พิมพ์เสนนายชัยชนะช่วยบุญนาคนายธเนศเล็กบรรจง
เป็นสี่ผู้ต้องหาที่ร่วมก่อเหตุกันกักขังหน่วงเหนียว
ทำร้ายร่างกายแล้วก็ปล้นทรัพย์วิศวกรหนุ่ม
คนนี้ที่ขวัญพูดถึงว่าเป็นแอดมินของเว็บพนันออนไลน์

มีอยู่หนึ่งคนที่ได้รับการประกันตัวในชั้นศาลและเป็นผู้หญิง
นั่นก็คือนางสาวระมิตาสุดจิตคนนี้เนี่ยเพราะเหตุอะไร

เห็นบอกว่าน่าจะท้องแก่ใกล้คลอดแล้วด้วยนะคะส่วนส่วนผู้ต้องหาอีกสองคน
ยังหลบหนีอยู่นะคะนั่นก็คือนางสาวพัชวรรณพุ่มเรียบและนายมนตรีกาสา
อยู่ระหว่างหลบหนีตอนนี้ตำรวจเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ
อย่างที่บอกย้อนกลับไปนะคะวิศวกรโปรแกรมเมอร์เนี่ย
วิศวกรหนุ่มคนนี้เขาไปเป็นแอดมินของเว็บไซต์พนันออนไลน์
หลังจากร้องเพจสายใหม่ต้องรอดปรากฏว่ามันก็มีข้อมูลเปิดเผยออกมา
แล้วก็ไปร้องท่านบิ๊กโจ๊กนะรองผบตรด้วย
ว่าถูกนายตำรวจซึ่งมียศพลตำรวจตรี
และระบุกล่าวอ้างแบบนี้ว่าเป็นเพื่อนร่วมรุ่นของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
สั่งให้ลูกน้องมารุมทำร้ายเขาจนได้รับบาดเจ็บ
เพราะยอดรายได้จากเว็บพนันมันลดลง
ข่มขู่จะฆ่าให้ตายทั้งครอบครัว
เจ้าตัวเนี่ยกลัวมากกลัวความไม่ปลอดภัย
ก็เลยมีการแจ้งความเอาผิดไว้เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

ผู้ต้องหามีเจ็ดคนมอบตัวแล้วห้าหลบหนีอีกสองค่ะ